เรื่องของความเคลื่อนไหวที่พักเพื่อไทยวันนี้ก็สำคัญ
เพราะว่าวันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับจะมีมีพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศสดให้ให้ได้ดูด้วย
แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
โศกประธานสภาผู้แทนรัศดรเปิดเผยว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแล้ว
โดยจะเชิญพระบรมราชองค์การไปที่พักเพื่อไทยเวลา สิบแปด นาฬิกาครับ
นายคัมภีร์ดิษฐากรนะครับโฆษกประธานสภาผู้แทนรัษฎรแถลงว่า
หลังจากที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อวานนี้
มติให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดรได้จัดทำเอกสาร
ให้ประธานรัฐสภาลงนามเพื่อกราบบังคมทูล
ถึงผลการเลือกนายกรัฐมนตรี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเรียบร้อยแล้ว
แต่หนังสือยังมาไม่ถึง
วันนี้สำนักงาน เลขาธิการ สภา ผู้แทน ราษฎรครับที่นส แสดงตนครับ

และนำหนังสือไปที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เพื่อประทับตราพระราชลันจกรห้าดวง
และนำกลับมาที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
แล้วจะเชิญพระบรมราชองค์การไปยังพรรคเพื่อไทยในเวลา สิบแปดนาฬิกา
ซึ่งสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
จะเป็นผู้ตรวจความเรียบร้อยที่พรรคเพื่อไทยครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับคนที่สามสิบของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ

ในช่วงเช้านี้นะครับทางเจ้าที่ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
จะไปรับหนังสือแล้วนำหนังสือที่โปรดเกล้า
มายังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เพื่อประทับตาพระราชยากรนะครับห้าดวงด้วยกัน
แล้วถึงจะนำเอาพระบรมราชองค์การนั้นกลับมานะครับ
ซึ่งจากการประสานงานของเจ้าหน้าที่นั้น
ในค่ำวันนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ทางเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะท่านเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
จะนำพระบรมราชองค์การไปยังพรรคเพื่อไทย
โดยให้ทางพรรคเพื่อไทยนั้นเตรียมพร้อม
โดยมี เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเลขาธิการคณะมนตรีนั้น
จะไปดูความเรียบร้อยของการที่จะอัญเชิญ
พระบรมราชองค์การนั้นไปให้กับทางผู้ที่
จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะครับต่อไปนะครับ ล่าสุดที่พรรคเพื่อไทยนะครับเจ้าหน้าที่สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมาตรวจสถานที่และตรวจความพร้อมให้เกิดความเรียบร้อยสำหรับพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
จะนำพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
มายังพักเพื่อไทยเวลา สิบแปดนาฬิกา
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตัวแทนเจ้าหน้าที่
จากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ได้มาจัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีดังกล่าวเช่นเดียวกัน
โดยพิธีรับสนองพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
จะมีขึ้นที่ชั้นเจ็ดของอาคารที่ทำการพรรคเพื่อไทยครับ